ควงคู่กันออกงานครั้งแรกคุณแก้มบุ๋มนะคะกับแฟนหนุ่มของเขา
เขาบอกว่าเป็นมากกว่าไมโครเวฟอีก
น่ารัก คุณพีชค่ะ
คุณพีชเนี่ยเป็นลูกชายเจ้าของโรงพยาบาล
ชื่อดังย่านประชาชื่น

เขาทำคลินิกเสริมความงาม

ก็แก้มบุ๋มน่ารักมากคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์แบบเอิกอาร์กสุด
ก็แบบทำศัลยกรรมเรื่อยไปค่ะพี่ทำยังไงให้ได้เป็นพรีเซนเตอร์อะ
ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้นะคะบรรยากาศเอิ๊กอาร์คเฮฮามากค่ะ
เพราะว่าทั้งคู่จัดเต็มจัดหนักนะคะอวดความสวีทแบบโอ้โหพี่ๆนักข่าวแบบเขินแทนเลยอะค่ะ ค่ะ
คุณพีชกับแก้มบุ๋มนะคะเปิดใจว่ารักสามปีมีความสุขมากนะ
ฝ่ายชายเนี่ยอบอุ่นยิ่งกว่าไมโครเวฟค่ะ
เปย์หนักล่าสุดนะคะเพิ่งซื้อนาฬิกาหลักล้านให้วันเกิดอะ
ปลายปีที่แล้ว แต่เขาช่วยกันทำงานนะคู่นี้
แล้วอยากให้คุณผู้ชมดูช็อตนี้ค่ะที่พี่พีชเนี่ยเอาใจแก้มบุ๋มค่ะทุกอย่างค่ะ

แบบคืออยากเขาบอกว่าอะไรนะ
ผู้หญิงผู้หญิงอยากได้อะไรให้บอกผู้ชาย

เออ

เพราะว่าผมคิดว่าเรื่องแบบนั้นเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์แน่นอน

แต่ว่าประเด็นที่เป็นเรื่องราวดราม่านะคะ

แล้วเขาก็พูดบอกว่าที่เขาไม่เล่นละคร
เพราะว่าโดนนางเอกท่านหนึ่งกันซีนนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าจริงไม่อยากจะพูดถึงแล้วนะคะ

ลีเด็ดกรรมใครกรรมมัน

ให้แบบสังคมให้กรรมมันเปิดโปรงกันเองอย่างนี้

บอกว่ากรรมคือผลของการกระทำ

ใครกระทำไว้อย่างไรก็ได้อย่างนั้นซะ

ที่ว่าสาธุเมื่อสักครู่อยากได้แฟนเหมือนหนังคุณแก้มบุ๋มนะ

ษาชาวบ้านเขารวยเขาดีเขาเปย์
ไปหาแฟนที่นี้ที่แบบนี้ที่ไหนคะคุณแก้ม

ถ้าไม่โดนกันซีนในวันนั้นชีวิตบุ๋มอาจจะไม่เป็นแบบนี้นะ

มันก็มีเส้นทางชีวิตของมันนั่นแหละ
คนดีมาให้ใดคือ เขาก็รักกันด้วยใจบริสุทธิ์กันแล้วกันใช่ไหม